ส่วนอีกคดีหนึ่งพี่สาวพยาบาลที่ติดต่อน้องสาวไม่ได้
จนกระทั่งรู้ว่าน้องเนี่ยถูกแฟนหนุ่มที่คบกันยังไม่ถึงปีครับ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็พาไปกักขังอยู่ในรีสอร์ทสามวันสามคืน
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามไปช่วยเหลือออกมาได้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเองเตรียมแจ้งข้อหาหนักกับผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดบุรีรัมย์ก็บุกเข้าไปช่วยเหลือนางสาวบีค่ะ
เป็นนามสมมุติอายุสามสิบสองปีพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลในจังหวัดบุรีรัมย์
คือไปตามช่วยได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะในตำบลสวายจีกอำเภอเมืองบุรีรัมย์
หลังนายสมพงศ์เนี่ยนะคะอายุสามสิบสองปี
แฟนนุ่มที่คบหากันได้ประมาณสักหนึ่งปีพาไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
เนื่องจากก่อนหน้านี้ค่ะพี่สาวของพยาบาลผู้เสียหายเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมือง
บอกว่าน้องสาวหายจากบ้านพักในโรงพยาบาลไป
คือนัดกันแล้วว่าจะเดินทางกลับบ้านที่ศรีสะเกด
แต่หลังจากนั้นทำไมติดต่อน้องสาวไม่ได้

พบว่าน้องเนี่ยหายไปสามวันแล้วไม่มีใครติดต่อได้

เพื่อนน้องเนี่ยเอาไลน์การสนทนามาให้พี่สาวดู
ข้อความที่เห็นนางสาวบีเนี่ยส่งไลน์ไปหาเพื่อน
เขาบอกว่าเขามีโอกาสตายได้ตลอดเวลา

อันนี้ญาติเกรงว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
ยังแชทส่งคุยกับเพื่อนได้นะฮะ
โดนทำร้ายร่างกายโดนตีปากโดนทุบหัวเนี่ยนะฮะ เออ
ทีนี้พยาบาลผู้เสียหายเนี่ยนะคะนางสาวบี

บอกว่าเขาได้คบหากับนายสมพงศ์มาประมาณ ห้าหก เดือน
ฝ่ายชายได้ชอบแต่งตัวเป็นข้าราชการทหาร

แล้วก็ถ่ายภาพกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ตอนนี้นายสมพงศ์ที่มารับไปล่าสุดเนี่ยนะคะ

อันนี้หลังจากช่วยเหลือได้ก็มาให้การกับตำรวจ
พยาบาลสาวผู้เสียหายเนี่ยนะคะที่ได้รับการช่วยเหลือออกมา
ก็แจ้งต่อตำรวจให้ดำเนินคดีกับนายสมพงษ์แฟนนุ่มเลย

นำหลักฐานมาประกอบสำนวนคดีด้วย
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวนายสมพงศ์ผู้ก่อเหตุนะคะ
มาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดี
เบื้องต้นเนี่ยเข้าข่ายความผิดทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียวค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปที่บ้านของนายสมพงศ์เลย
อยู่ในตำบลสูงเนินอำเภอกระสังที่จังหวัดบุรีลำ
ไปถึงเนี่ยค่ะที่บ้านของนายสมพงษ์พบเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
มีรถกระบะแล้วก็รถเก๋งจอดอยู่หน้าบ้านสองคัน
ไปเจอผู้ชายคนนึงเขานอนอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
เขาบอกว่าตัวเขาเป็นพี่ชายของนายสมพงศ์ค่ะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าน้องชายเนี่ย
เป็นประธานกรรมการบริษัทเกี่ยวกับโซล่าเซลล์
ลงทุนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
จากที่ทราบมาน้องชายเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

เพราะว่าน้องชายเขาต้องการหาเงินทุนไปลงทุน
หาคนเก่งภาษาต่างประเทศไปทำงาน
แต่ว่าอาจจะไปทะเลาะกันกับแฟนสาวหรือเปล่า

เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขามีวางมีการวางแผน
จะแต่งงานกันแล้วด้วยนะคะ
ธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ในการใช้อำนาจประธานกรรมการบริหารประประเทศหรือในประเทศหรือ

ติดตั้งในประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์

เพื่อผลประโยชน์แก่ลูกหลานแล้วก็พลังงานที่พอเพียง
ก็เขาทำในด้านธุรกิจ
ก็แค่นั้นไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็

พี่ชายเนี่ยโอ้โหหน้าที่การงานเขาดีทำอยู่บริษัทดี

เรื่องของการที่จะไปหลอกลวงคนหรือว่าแต่งชุดตำรวจ
ถ่ายรูปคู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เอามาแอบอ้าง
หรือว่ารีดไถเงินคนอื่นคงไม่ใช่หรอก
ทั้งนี้ครอบครัวของฝ่ายหญิงน่าจะเอาเรื่องไปผสมปนเปกัน

แล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบหนีชิวนอนสบายใจแบบนี้เลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปถามนายสงบเหลือสนุกค่ะ
อายุสี่สิบห้าปีซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ด
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะก็ไม่ค่อยเห็นนายสมพงศ์หรอกค่ะ

แต่มีรถขับเคยถูกนำตัวไปบำบัดยาเสพติดมาแล้วหนึ่งครั้ง
และเคยถูกตำรวจมาค้นบ้านพบอาวุธปืน
แล้วก็เคยอารวาสที่บ้านยิงปืนเป็นประจำ
ที่ผ่านมานายสมพงศ์มักจะให้วัยรุ่นในหมู่บ้านเรียกตัวเองว่าเสียตะวัน

ครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ทราบ
ไม่รู้เลยว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไง

ให้รุ่นน้องรุ่นเด็กรุ่นน้องเขาเรียกเขาเสียตะวัน

เท่าที่ผมรู้ก็คือเสียตะวัน
แล้วเคยเห็น เด็กว่าให้เขาเรียกเรียกเขาว่าผู้กองต้อยอะไรอย่างนี้

ครับ ประมาณนี้แหละ
ทีมข่าวนี้นะคะยังได้ไปพูดคุยกับน้าสาวของพยาบาลด้วย
ออกมาระบุบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยนะคะ
ประวัติฝ่ายชายเนี่ยมักจะทำตัวเป็นคนมีฐานะ
หลอกข้าราชการสาวในลักษณะนี้มาแล้วหลายคน

เช่นเดียวกับกรณีของหลานตัวเองที่โดนไปแล้ว
ส่วนกรณีที่มีคนไปถามว่าทำไมหลานไม่ร้องขอความช่วยเหลือระหว่างถูกกักขังล่ะ

ก็บอกว่าไม่กล้าไงเพราะว่าตอนนั้นโดนขู่ตลอดเวลา
ประกอบกับนายสมพงศ์เนี่ยเขามีอาการผิดปกติ
คล้ายจะคลุ้มคลั่งเหมือนของขึ้นด้วย

สมพงศ์ก็บอกหลานสาวด้วยนะคะว่าแหมเห็นเห็นอาการแบบนี้ของแฟนหนุ่มแล้วเขากลัวจะได้รับอันตรายนะคะ
ส่วนสาเหตุการอุ้มตัวไปเนี่ยมาจากฝ่ายชายพยายามขู่ให้ไปเอาเงินจากทางบ้าน
แต่หลานไม่ได้ทำให้ฝ่ายชายก็เลยไม่พอใจ
แล้วก็อยากให้ผู้ที่เคยโดนหลอกในลักษณะเดียวกันกับหลานเนี่ย
ถ้าใครโดนหลอกแบบนี้ก็อยากให้มาแจ้งความเพื่อเอาผิดนะคะ
นายสมพงศ์เคยไปหลอกครู ที่หลอกด้วยวิธีการลักษณะแบบนี้

นะครับบอกว่าจะเอามาลงทุนนะฮะ
อยากให้ผู้เสียหายคนอื่นเข้าแจ้งความนะครับ